พาไปดูของแปลกกันต่อดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
บางทีเนี่ยนะเราก็เล่าไปจนรู้สึกว่า

แต่ว่าบางที่ชาวบ้านเขาก็ยังว่ามันเป็นเรื่องแปลกอยู่
เพราะว่าเขายังคงเจอต้นกล้วยแปลกประหลาด
ที่ปลีกล้วยมันแทงออกมากลางลำต้นอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้ววันที่ยี่สิบหกปุ๊บมาปั๊บเลย

บุกไปที่บ้านเลขที่
ห้า เจ็ด

ห้า เจ็ด แอดแอด
เดี๋ยวนะ เอ๊ะนี่เราบอกว่าเลขที่หรืออะไร

เลขที่บ้านหลังนี้คุณผู้ชมดูปลีกล้วยที่มันแทงออกมากลางลำต้นนะคะ
ไปที่ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
เขาบอกบ้านนี้มันมีกล้วยแปลกอยู่เราก็เลยตามไปดูซิ
มันแปลกยังไงก็อย่างที่เห็นนี่แหละคุณผู้ชม
ปลีกล้วยมันแทงออกมากลางลำต้นเลย
คุณลุงศรีสุวรรณบริบาลเจ้าของบ้านนะคะบอกให้ฟังบอกว่า
คุณลุงปลูกกล้วยน้ำว้าต้นนี้มาสองปีแล้ว
แล้วนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ต้นกล้วยออกปลี
แต่ปรากฏว่าพอออกปลีเอ้ามันดันออกมาไม่เหมือนต้นอื่นอีก
เพราะว่าปลีออกมาแบบแทงกลางแหวกหัวออกมาอย่างนี้ค่ะคุณ
ตกอกตกใจหมดเลยก็ถือว่าเออก็น่าจะเป็นเรื่องแปลกนะ
เพราะว่าเกิดมาเกือบแปดสิบปีคุณลุงบอกเกิดมาแปดสิบปี
จะเคยเห็นเรื่องแบบนี้ครั้งแรกแล้วก็เกิดขึ้นที่บ้านของตัวเองด้วย
คุณลุงก็มีความเชื่อว่าเอาล่ะอันนี้น่าจะเป็นต้นกล้วยที่มาให้โชคให้ลาบแน่เลย
ก็เลยทำแบบนี้ค่ะ จุดทูบจุดเทียนกราบไหว้ขอพร ยังไง
เพื่อจะขอให้โชคดีเพื่อความเป็นสิริมงคลให้อยู่กับตัวเองกับครอบครัว
แถมลุงเนี่ยยังบอกอีกว่าอุ้ยลุงไม่ได้งมงายนะแต่ว่าลุงทำเพื่อความสบายใจ
และลุงก็บอกอีกด้วยว่าลุงไม่ได้งมงายนะ
แต่ลุงจะนำเลขที่บ้านไปลองเสี่ยงโชคดูสักครั้งนึง
แต่ลุงก็บอกว่าลุงไม่ได้งมงายนะเผื่อบางทีลุงอาจจะโชคดี
ลุงก็บอกว่าลุงไม่ได้งมงายแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ถ้าลุงไม่ได้งมงายขนาดนี้ผมว่าคุณลุงงมงายนะครับ

ผมไม่ได้ว่า แต่ถ้ามีความคิดแบบนี้แล้ว
คุณลุงบอกตัวเองไปได้เลยว่าคุณลุงงมงายครับ
ไม่มีใครว่าอะไร เพราะ ว่าหลายคนก็เป็นไม่มีใคร ว่าอะไร
คุณลุงไม่ได้งมงายแต่ว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ใครอยากจะเชื่ออะไรทำอะไรแล้วสบายใจก็ทำไป
คุณลุงเขาสบายใจที่จะทำแบบนี้
ความเป็นสิริมงคลจะได้อยู่กับตัวเองกับครอบครัว
เผื่อบางที่จะได้โชคได้ลาบกลับไปด้วย
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เพราะคุณลุงบอกแล้วไม่ได้งมงาย
เอาจริงนะเดี๋ยว
สัญญาณคงไม่ค่อยดีแล้วล่ะตอนนี้

ดูข่าวแบบนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคุณผู้ชมนะ